เกมต่อชีวิตวันนี้พบกับความเข้มแข็งของแม่ที่พร้อมเป็นเสาหลักของบ้านในวันที่ลูกหลานเกิดวิกฤต สามล้อคว่ำรถมันชนท้าย
ก็คือเข้าเฝือกนะน้ำเหลืองมันไหล
เอาเลื่อยเลื่อยเลื่อยเลื่อยเอาเปลือกออก วันที่นอกอยู่ที่โรงงานครับทำงานแล้วร่างกายเราไม่ไหวมันเลยนอกครับ กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงครับ คุณหมอเขาว่าเป็นอะไร

บางคนเขาก็เห็นหนูอ่อนแอเขาก็บอกว่าเป็นภาระว่ะ
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งล้าน
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อลูกชายที่หวังว่าจะเป็นกำลังหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวต้องล้มป่วย
หัวอกของคนเป็นแม่ก็พร้อมเสมอ ที่จะเป็นหัวเรือพาครอบครัวขึ้นฝั่งให้มีชีวิตรอด
และเรื่องราวของครอบครัวที่มาเกมต่อชีวิตในวันนี้จะเป็นอย่างไร

ฉันนะสู้ชีวิตมาตลอดเลยจ้า
ทำอะไรได้เงินได้ทองฉันทำหมดทุกอย่างเลยจ้า

ต้มข้าวโพดไปถึงสามโมงหรือสี่โมงเช้า

บางวันก็ไปรับจ้างเขาตัดย่า

บางวันฉันก็จะไปหาตกปลานิน
พอได้ปลามาปุ๊บยายก็กลับมาล้าง
ขอดเกตไปขายตามตลาดนัด

ไข่ออกมาได้เป็นเงินค่าน้ำค่าไฟของยายเลยนะ
ที่บ้านยายจะมีกระป๋องไว้สามใบ
กระป๋องแรกจะเป็นเหรียญห้าเหรียญ

เดือดร้อนอะไรมาก็เทออกมาใช้ได้เลย

กระป๋องที่สามก็จะเป็นแบงค์เหมือนกัน

มันเป็นการจัดการเงินบริหารเงิน
เราจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนหน้าเลย

ทุกวันนี้ค่ะยายมันปวดมากเลย
เนื่องจากมันเกิดอุบัติเหตุอะ
วันนั้นยายไปตัดต้นทูบขาย

รถมันมาชนท้ายรถยาย
ยายก็กระผูไปก็ถนนเลย

ยืนได้ขาข้างเดียวแต่อีกข้างมันยันไม่ได้อะ
พอหลังจากรถชนยายยายก็กลับมาบ้าน
คิดว่ามันไม่เป็นอะไรมากก็เลยไม่ได้ไปหาหมอ
เวลาเข้าห้องน้ำก็ต้องกระเทิดไปบ้าง
เอาขายข้างที่ยันไป
สามวันผ่านไปทนไม่ไหว

ผ่าได้ไงยายไม่ผ่าหรอก

สองสามวันยายก็ไปตัดย่าทั้งที่ตัวเองยังใส่เฝือกอยู่
มันก็เกิดอาการเจ็บมีอาการแพ้เฝือก

จะไปโรงพยาบาลก็กลัวโดนหมอด่า

ทุกวันนี้ก็ปวดทรมานมาก

รางมันก็เดินแกว่งแล้วเหมือนก็จะคว่ำไปข้างหน้า
ถึงร่างกายฉันจะแย่ลงยังไงก็ยังต้องทำงานเหมือนเดิม
ถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีกินไม่มีใช้
ทุกวันนี้ยายก็เป็นห่วงกับครอบครัวไอ้ปุ้ยแหละ
เมื่อก่อนไอ้ปุ้ยมันทำงานได้หากินได้พอมีพอใช้
แต่ตอนนี้มันทำงานไม่ได้เลยมันเหนื่อย

สมัยผมร่างกายแข็งแรงผมก็ทำงาน หาเลี้ยงครอบครัว

เขาให้ค่าแรงผมวันละสี่ร้อยห้าสิบครับ
ก็พอมีเงินมาเลี้ยงครอบครัว

คนงานในโรงงานเขาทักให้ไปหาหมอตรวจตัวตรวจร่างกายบ้างนะ
เพราะว่าตัวเหลืองเหมือนคนเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง
ผมยังฝืนตัวเองว่าคงจะพักผ่อนน้อย
พออยู่มาวันหนึ่งทำงานไปทำงานมาแล้วมันแน่นหน้าท้องครับ
พวกออกมาแล้วมันทุรนทุรายครับมันหายใจไม่ออกครับ
พอกลับมาถึงบ้านผมก็ล้มตัวลงนอนแล้วครับหายใจไม่ออกให้แฟนเอาพัดลมมาเปิดจ่อตรงหน้า
แล้วผมก็หลับไม่รู้เรื่องแล้วไม่รู้ตัวครับ ตอนที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วมันหนัก
ก็เลยบอกให้แม่มารับพาไปโรงพยาบาลหน่อยเพราะแม่ผมมีสำล้อเครื่อง
พอฉันไปเห็นสภาพมันที่บ้านมาปุ๊บฉันตกใจมากเลย ก็เอาลูกใส่สำล้อไปโรงพยาบาล
หมอข้อข้อสุดว่าผมเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงครับ ครั้งแรกที่รู้ที่มันเป็นโรคหัวใจอะ
กังวลแล้วก็เครียดมาก ผมใจคอไม่ดีครับ
ห่วงลูกห่วงครอบครัวกังวลว่าถ้าผมไม่อยู่แล้วเขาจะมีชีวิตอยู่ยังไง
หนูเป็นแฟนพี่ปุ้ยค่ะ อยู่กับพี่ปุ้ยมา สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วค่ะ
มีลูกด้วยกันสองคน คนโตชื่อน้องแป้ง คนเล็กชื่อน้องปอค่ะ
แฟนผมก็มีร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงทำงานหนักอะไรไม่ได้ครับ
เป็นโรคชักมาตั้งแต่กำเนิด เวลามาเกิดอาการจะมีตัวชาค่ะ
แล้วลูกหนูทั้งสองคนก็ร่างกายไม่แข็งแรงทั้งคู่ค่ะ น้องแป้งเขามีหลายโรค
โรคลมชักตั้งแต่เกิดแล้วก็โรคซึมเศร้า
ล่าสุดนี่มาพบว่าเป็นต้อหินที่ตาครับผม ตั้งแต่หนูเกิดมาหนูก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนคนอื่นค่ะ
เวลาเกิดอาการโรคชักมันก็จะแบบว่าใจสั่นค่ะ รู้สึกเหมือนตัวชา
มือจีบค่ะ หนูรู้สึกเครียดที่ไม่แข็งแรงเหมือนเด็กคนอื่นค่ะ
อยากร้องไห้อะค่ะ อยากอยู่คนเดียว หนูรู้สึกเป็นภาระของพ่อของแม่แล้วก็ของย่าเล็กค่ะ
ส่วนน้องปอก็จะมีเป็นโรคลมชักแล้วก็เป็นเด็กพิเศษค่ะ
ห่วงครอบครัวไอ้ปุ้ยมากที่สุดที่สุดเลย
ถ้าเกิดมันเป็นอะไรไปเราจะดูแลครอบครัวมันยังไงอะ
แต่ก่อนพี่ปุ้ยเขาก็เป็นคนหาเลี้ยงค่ะพอพี่ปุ้ยทำงานหนักไม่ได้ครอบครัวก็ลำบากค่ะ
หลังจากที่ผมกลับไปทำงานโรงแข็งไม่ไหวผมก็เลยไปหาปลา
แล้วระหว่างทางที่ไปมันก็จะเป็นบึงบัวครับเราลงไปเก็บฝักบัวแล้วก็ดอกบัวมาขายได้ครับ
หนูก็พยายามช่วยครอบครัว เวลาพ่อไปหาฝักบัวหาหอยมาได้ค่ะ
หนูกับแม่ก็จะขี่รถไปขายตามตลาดค่ะ รายได้ได้วันละร้อยสองร้อยมันก็ไม่พอใช้อะค่ะ
ต้องพาน้องแป้งไปหาหมอบ่อยๆค่ะ ตอนนี้พอรายได้ผมน้อย
เวลาต้องไปหาหมอผมก็ไม่มีเงินผมก็ต้องไปรบกวนแม่ครับ
ผมก็รู้สึกอายครับอายตัวเอง เวลามันมาขอความช่วยเหลือนะ
ฉันไม่มีให้มันนะฉันก็คิดมาก แล้วก็เสียใจทำไมไม่เก็บ
ทำไมไม่มีให้มันมั่ง แม่มักจะบอกเขาสอนผมให้ทำตัวเข้มแข็งเอาไว้
อย่าไปท้อแท้หรือท้อถอยกับโชคชะตาชีวิตครับ
ฉันก็ฝันว่าอยากมีเงินสักก้อนนึงให้ไอ้ปุ้ยมันไปลงทุนค่าขาย
ผมก็จะได้ไม่ต้องไปรบกวนแม่ครับ ถ้าชีวิตมันไปได้ฉันก็หมดห่วงก็ครอบครัวมัน
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวแม่เล็กจากจังหวัดสุโขทัยครับ แม่เล็กสวัสดีครับสวัสดี ทุกคนครับ สวัสดี ค่ะสวัสดีจ้า
แม่เล็กครับ ต้องดูแลทุกคนเป็นเสาหลักของบ้านแบบเนี้ย จ๋า
มากี่ปีแล้วครับ แม่ครับแต่วิกฤตของครอบครัวเราเนี่ย จะห้าปีแล้วจ้ะ
ที่ทำให้ครอบครัวต้องเผชิญกับแบบความลำบากสุดเลยแม่จำได้ไหมว่าคืออะไร?
ไอ้ปุ้ยป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงทำมาหากินอะไรไม่ได้
ไหนตัวมันเองจะต้องหาหมอไหนลูกสองคนก็ต้องไปหาหมอ
มันคือความลำบากและเป็นวิกฤตแรกนะครับก่อนหน้านี้แสดงว่าย้อนไปอีกห้าปีเนี่ย
ปุ้ยมีงานการที่เป็นหลักเป็นแหล่งเลย ปุ้ยทำงานอะไรเอ่ย ครับผม โรงงานน้ำแข็งครับ
ตอนนั้นรายได้เป็นยังไงครับ ก็เขาให้วันละสี่ร้อยห้าสิบครับ
แล้วมีทุกวันเลยเหรอคุณ ทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับ
แล้วทำไมถึงมารู้ว่าตัวเองป่วย วันที่นอกอยู่ที่โรงงานครับทำงานแล้วร่างกายเราไม่ไหวมันเลยนอกครับ
จนสุดท้ายหามส่งโรงพยาบาลแล้วคุณหมอเขาว่าเป็นอะไร
กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงครับ แล้วคุณหมอให้รักษายังไงนอนอยู่โรงพยาบาลนั่นกี่วันกี่เดือน
นานเหมือนกันนะครับ ครับ เป็นเดือนไหม เพราะฉะนั้นงานการที่มีอยู่ก็หมดเลย
ครับ ค่าใช้จ่ายใครดูแลล่ะครับแม่ แม่ครับ แม่จ้ะเมียเขาจะมาหา
แม่ตังค์ไม่มีซื้อข้าวแล้วนะเพราะตัวมันเองต้องกินฉันก็เลยอ้าวมีเท่าไรก็เอาไป
แล้วจังหวะมันมาเจอโควิดด้วยโอ้โหทำอะไรไม่ได้ใหญ่เลย
แล้วคุณปุ้ยคุณต้องกินยายังไงอะครับ ผมเคยถามหมอเขาแล้วว่า
อาการโรคผมนี่จะรักษาหายไปครับหมอเขาบอกว่ารักษาไม่หายครับ
กินยาตลอดชีวิตครับ แล้วคุณทำงานได้เหมือนเก่าไหม?
กลับไปทำใหม่อีกครั้งแต่ทำได้แค่ชั่วโมงเดียวครับ
กลับบ้านครับไม่ไหวครับเหมือนเดิมอาการเหมือนครั้งแรกที่เป็นนะครับ
ตามฤดูการขายให้แฟนขายกับลูกครับ จากเมื่อก่อนรายได้
เดือนละเป็นหมื่นตอนนี้รายได้เป็นยังไงบ้าง

เพราะไม่ได้มีแต่ค่ากินค่าอยู่
ในบ้านหลังนี้ป่วยกันหมดเลยครับ

แล้วส่วนใหญ่เป๋อทำงานอะไรครับ

นอกจากเป็นแม่บ้านแล้วก็เก็บขวดเก็บขยะค่ะ

น่าจะถ่ายทอดมาถึงเด็กด้วย

หนูเป็นโรคชักแล้วก็ซึมเศร้าค่ะ

แล้วก็โรคเจอก้อนเนื้อใต้หัวเข่าค่ะ
ลมชักแป้งเป็นบ่อยไหมลูก

แล้วเวลามันเป็นเป็นยังไงลูกอาการ

เหมือนมีโอกาสตาบอดครับ
แล้วปุ้ยพาลูกไปรักษาป่ะครับ

จากดวงตาที่กำลังจะมืดบอดไป

สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้นนั่นก็คือ

แล้วอาการมันเป็นยังไงบ้างลูก

แล้วก็ทำไมเราต้องเป็นภาระอย่างนี้

ถ้ามีก็มีแค่คนเดียวค่ะ
บางคนเขาก็เห็นหนูอ่อนแอเขาก็บอกว่า

เพื่อนที่โรงเรียนนะ
และรวมทั้งผู้ปกครองของเพื่อนดูรายการอยู่
แป้งมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนบ้างไหมลูก

แต่เรามาเป็นแบบนี้จะให้ทำยังไง

วันนี้ลุงก็ขอเป็นกำลังใจให้แป้งนะลูกนะ

เพื่อนแล้วก็ผู้ปกครอง
ผมฝากขอน้ำใจจากทุกคนจริงว่า
อย่าทำร้ายจิตใจของเด็กคนใดคนหนึ่ง

มันจะดีทั้งผู้ให้และผู้รับ
ดีกว่าการที่เราจะไปเอาปมด้อยของอีกคนนึงมาล้อ

นะครับผมฝากจริงแล้วขอน้ำใจจากหลายท่านด้วยนะครับ

อก็ป่วยอะไม่สบายเหรอลูก

เวลาปอเป็นอาการเขาเป็นยังไงครับแม่
ก็จะแบบมีอาการชักเกร็งตาค้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันตั้งแต่เด็กแล้วคุณหมอบอกว่าไงนะมันขาดอากาศ

อย่างที่บอกว่าบางทีไปโรงพยาบาลกัน
ก็นี่แหละมาพึ่งที่แม่เล็กนี่แหละ

แม่ก็เลยต้องทำงานเยอะขนาดนี้

ยายก็รับจ้างเขากิโลละสามบาท

เตรียมตัวออกไปเก็บผักมั่งตกปลานินมั่ง

บ่ายสองเสร็จสามโมง

ยายก็กลับบ้านอาบน้ำอาบท่ากินข้าวนอน
เห็นบอกว่านะทำงานอยู่อย่างนี้นะวนอยู่อย่างนี้ครับ
คือไม่ได้หยุดเลยแม้แต่วันเดียววันที่หยุดนั่นก็คือวันที่เขาป่วย

ทุกวันนี้ขายที่หมอบอกให้ผ่า
มันก็ผ่าไม่ได้ถ้าผ่าคือต้องนอนนอนนาน
มันก็จะหมดรายได้เดี๋ยวไอ้พวกนี้ไปหาหมอจะเอาเงินตรงไหนให้มันไปหากันค่ะ

สามล้อคว่ำรถมันชนท้ายหลายปีแล้ว

ก็คือเข้าเฝือกนะน้ำเหลืองมันไหล
ใช่วันละอย่างเราไม่ได้พัก

เออทำไมอะทำไมไม่รอให้ขามันหายก่อนน่ะ
มันรอไม่ได้จริงรอก็คืออดตาย
แล้วพอมันอักเสบเข้ามาเห็นบอกว่าทำยังไงเอาเรื่อย
เรื่อยเฝือกมันรัดแล้วปวดน้ำเหลืองเริ่มย้อยตามนิ้วเท้า
แล้วก็คันเอาเลื่อยเอาเฝือกออก
เอายาทามั่งอะไรมั่งปวด
ช่วงนี้ถ้ามันเดินดังกึ๊บกับกึ๊บกับอะไรนะคืนนั้นมันเป็นอะไรที่ทรมานมาก

สู้ขนาดนี้เหนื่อยมากไหม
เหนื่อยก็เหนื่อยได้ไงกำลังใจอยู่เพียบ
กำลังใจมีเพียบเหนื่อยตัวพักแป๊บ หาย
แต่เหนื่อยใจนี่มันทรมานมากทรมานตรง
ทำไมลูกกูไม่เหมือนคนอื่นเขาวะทำไมมันอาภัพอย่างนี้วะ
ปุ้ยรู้ยังว่าแม่ห่วงปุ้ยมาก
รู้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้รักคุณมาก
วันนี้ปุ้ยมีอะไรอยากจะบอกกับผู้หญิงที่แสนดีที่สุดในโลก
ที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณ
คุณมีความในใจอะไรที่อยากจะบอกกับแม่

ผมรักแม่มากครับอยากให้เขาได้แบ่งเบาภาระอยากให้เขาได้หยุดบ้างครับ
ต้องร้องไม่ต้องร้องอดทนอดทนสู้สู้มันต้องสู้สิ
เป็นลูกยายเล็กต้องสู้เป็นลูกยายเล็กต้องสู้ต้องอดทน

ทุกวันนี้พยายามสอนทุกคนนะ
เขาเป็นคนแบบวางแผนครอบครัวแล้วอยากให้ทุกคนดูครอบครัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
แม่เล็กใช้วิธีการออมเงิน

ทำไมความคิดนี้แม่เกิดมาได้ยังไงอะครับ

ความจนมันโหดร้ายความลำบากมันสอนเราให้เราเรียนรู้
ทุกอย่างมันจะต้องเก็บต้องออมไว้ตั้งแต่เริ่มต้น
มีห้าบาท เก็ตสองบาท
เก็บไว้สองกระป๋องจะดีมาก

กระป๋องเก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน
กระป๋องที่สองคือเก็บไว้ค่าน้ำค่าไฟ
กระป๋องที่สามใช้หนี้ธนาคารออมสิน

แล้วเศรษฐกิจมันยังดีมันก็ไปได้ดี
พอมาโควิดปุ๊บตลาดปิด

พอสามวันวันที่สี่ไป อืม

ทุนหมดไปแล้วแต่กระป๋องที่สามย้อนกลับมาว่า
นี่คือการบริหารเงินที่ถูกต้องแล้วดีมากเลยนะครับ
เขาหยอดเอาไว้วันละเล็กละน้อยจากหมื่นนึง

แม่จะนำเงินทุนไปทำอะไรก่อนเลยครับ

ขายลูกชิ้นเพราะตลาดมันเริ่มเปิดแล้วมันคงไม่ปิดแล้วมั้ง

สำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
ทางรายการเกมต่อชีวิตมีภาพถ่ายครอบครัวมอบไว้ให้

ภาพนี้จะเป็นภาพความทรงจำที่ดีนะครับ
ทุกคนที่ได้ดูภาพนี้จะมีรอยยิ้มแบบนี้

สาธุยายชอบมากเลยภาพนี้
คุณผู้ชมครับและนี่แหละครับคือครอบครัวของแม่เล็กจากจังหวัดสุโขทัย
ทำให้เห็นว่าหัวใจของคนเป็นแม่ยิ่งใหญ่
พร้อมที่จะโอบอุ้มครอบครัวจนกว่าร่างกายจะหมดแรง
และสู้ตราบจนลมหายใจสุดท้าย
เรามาร่วมกันส่งกำลังใจให้ครอบครัวแม่เล็กจากจังหวัดสุโขทัย
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อสะสมเงินทุนต่อชีวิตสูงที่สุดในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ

และเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อครับ
และไม่ว่าครอบครัวจะตอบถูกกี่ข้อก็ตามนะครับ
ทุกครอบครัวยังมีโอกาสได้ลุ้นเงินล้าน
กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
แต่ในรอบนี้ก็สำคัญมากนะครับ

หมายถึงมีเงินใส่กระเป๋าไปเลยสองหมื่นบาท

ใครจะขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับแม่เล็กครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันสี่เรื่อง
ในสี่เรื่องนี้แม่มั่นใจเรื่องไหน

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมด

เรื่องที่หนึ่งจังหวัดสุโขทัย
เรื่องที่สองผลไม้
เรื่องที่สามแก๊งสามช่า
เรื่องที่สี่การ์ตูน

เรื่องจังหวัดสุโขทัยครับ
แม่เกิดจังหวัดสุโขทัยไหมครับ

จังหวัดสุโขทัยเนี่ยมีอะไรดังบ้างครับ
ยายรู้จักแต่เมืองเก่าที่เดียวที่

สารอะไร เออ ศาลพระแม่ย่า

สิ่งที่เราคุยกันมาหมดเนี่ย
เขาเอามาตั้งอยู่ในคำขวัญประจำจังหวัด

อ่านหนังสือไม่เป็นนะจะท่องได้ไงน่ะ
มันก็ต้องได้ยินบ้าง เอออย่าเพิ่ง เผาเทียนเล่นไฟ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันคือคำถามนะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ไม่อยู่ในคำขวัญประจำจังหวัดสุโขทัยทั้งหมด

แม่ย่า พุทธศาสนา สังคโลก

ลอยกระทงผ้าตีนจกวัดศรีชุม

ผ้าตีนจก วัดศรีชุม

ลอยกระทงผ้าตีนจกวัดศรีชุมครับ
คิดเนี่ยก็คือนึกถึงคำขวัญอยู่ใช่ไหมครับ

มันมีวัดศรีชุมอะมีผ้าตีนจกวัดสวรรคโลกอะ

ลอยกระทง ลอยกระทงอะก็เมืองเก่าอะ
แต่เราถามว่าสิ่งใดต่อไปนี้

ตัวเลือกที่สองเป็นคำตอบที่

ดีใจกระโดดตัวลอยเลย

ลอยกระทงผ้าตีนจกวัดศรีชู
นะครับตัวเลือกที่สองนะฮะไม่อยู่ในคำขวัญของจังหวัดสุโขทัยทั้งหมด
คำขวัญก็คือมรดกล้ำเลิศกำเนิดลายสือไทย
เล่นไฟลอยกระทงดำรงพุทธศาสนางามตาผ้าตีนจก
สังคโลกทองโบราณสักการแม่ย่าพ่อขุน
รุ่งอรุณแห่งความสุขสิ่งที่ไม่มีในคำขวัญนั่นก็คือ
วัดศรีชุมแม่ย่าศักดิ์สิทธิ์จริงนะ
ครอบครัวแม่เล็กจากสุโขทัยตอบไปแล้วหนึ่งข้อถูกหนึ่งข้อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้รับเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
ห้าพันบาท
ยายดีใจมากโล่งเลย แบกภูเขาออกจากอกยายแล้ว
สู้กันต่อแม่เล็กครับแล้วจะส่งให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
ไอ้เปิดจ้ะ จ้ะ เป๋อนะ จะเลือกเรื่องไหนให้กับเป๋อครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องผลไม้แก๊งสามช่าการ์ตูน
ผลไม้ อ้าวถ้าอย่างงั้นแม่เป๋อเชิญมาต่อชีวิตครับ
ขายผลไม้เหรอ ขายอะไรบ้าง ใช่ค่ะ มะม่วงมะขามเทศ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฝักบัวค่ะ แล้วเห็นบอกว่าชอบกินผลไม้ด้วยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ ในบ้านใครชอบกินทุเรียนมั่ง มีแฟนกับน้องแป้งค่ะ
แล้วแม่เปิดแล้วชอบไหม ชอบค่ะแต่นานนานได้กินอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันแพง
คำถามของเราเกี่ยวกับผลไม้สองชนิดที่มีลักษณะคล้ายกันนั่นก็คือทุเรียน
แล้วก็ขนุนมันคล้ายกันเนอะ อ้าวผลไม้มา คล้ายค่ะ
จะมีลักษณะคล้ายกันก็คือขนุนและทุเรียนซึ่งก็จะมีก้านเหมือนเหมือนกันเลย
เราก็ไม่รู้ว่ากล่องไหนคือทุเรียนกล่องไหนคือขนุน
มาจับดูไหมล่ะ เอาไหม ลองจับดูห้ามชะโงกดูนะ ได้ค่ะ ค่ะ
ลองจับจับดูเออเออเออเออ เห็นนะ ก้านผลไม้ สองชนิดนี้
ถ้ามองดีๆแล้วก็ต่างกันพอสมควรนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่เป๋อตอบถูกด้วยนะครับ
สำหรับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
กล่องใดคือทุเรียน ตัวเลือกที่หนึ่ง กล่องที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองกล่องที่สอง
เนื่องจากตอนที่จับก้านมันต่าง
กันค่ะ ต่างกันตรงที่อีกอันหนึ่งมันยาวค่ะมันสั้นค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งกล่องที่หนึ่งค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งกล่องที่หนึ่งครับ
ถ้าแม่ตอบถูกนะฮะเปิดออกมาแล้วเป็นทุเรียนนะ
ผมจะมอบทุเรียนลูกนี้ให้กับแม่ได้ทานกันให้อร่อยเลย
ผมไม่รู้ว่าหอมจากกล่องไหนนะแต่หอมมากเลยสุกมากเลยพร้อมทานแน่
มาลุ้นกันเลยครับคุณผู้ชมครับแม่เป๋อตอบไปแล้วว่าตัวเลือกที่หนึ่งกล่องที่หนึ่งเป็นคำตอบที่

ขนุนสังเกตไหมครับว่าก้านของเขาเนี่ยจะเป็นเรียวแบบนี้นะ
กับครอบครัวไปทานกันทั้งสองลูกเลยนะคะ
วันนี้จะให้ได้ลิ้มรองทุเรียนนะครับ
เรามีทุเรียนปอกแล้วมาให้ทานกันเลยครับ

อันนี้อันนี้เรียกน้ำย่อยกันก่อน

ตอนนี้ได้รับทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องแป้งครับ

ก็คือเรื่องแก๊งสามช่า

เชิญน้องแป้งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องแป้ง ถามถึงตัว ค่ะ
การ์ตูนที่เป็นแมวน้องแป้งนึกถึงเรื่องอะไรลูก

ตัวการ์ตูนแมวทั้งสองตัวเนี่ยหน้าตาต่างกันสิ้นเชิงเลยนะ

แต่สิ่งหนึ่งเลยลูกที่คู่นี้มีเหมือนกันนั่นก็คือ
หนวดโดเรมอนก็มีหนวด

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่หนึ่งโดราเอมอน
ตัวเลือกที่สองธอม

ตัวเลือกที่หนึ่งโดลาเอมอนครับ

หนูมั่นใจว่าข้อนี้ตอบถูกค่ะ

และตัวเลือกที่หนึ่งโดราเอมอนเป็นคำตอบที่

การ์ตูนสองตัวนี้มีหนวดตัวละกี่เส้น
แต่สำหรับน้องแป้งแฟนตัวยงขนาดนี้
ไม่มีพลาดแน่นอนครับ

โดราเอมอนมีหนวดทั้งหมดหกเส้น

ทอมมีหนวดเพียงสี่เส้น

ตอนนี้ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่

นั่นก็คือเกมสำหรับครอบครัวครับ

กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน
ครู่เดียวครับ กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และตอนนี้นะครับครอบครัวตอบคำถามไปแล้วสามข้อนะครับ
สะสมเงินทุนไปได้ในตอนนี้หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
และเรายังเหลือเกมสำหรับครอบครัวอีกหนึ่งข้อด้วยกันนะครับ
ถ้าทำได้ภายในเวลาสามนาทีก็จะสะสมเงินทุนเพิ่มอีกห้าพันบาทนะครับ
มาลุ้นกันต่อว่าครอบครัวจะทำสำเร็จหรือไม่เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ
ครอบครัวแม่เล็กนี่เห็นบอกว่านอกจากขอดเก็ดปลาแล้วเนี่ย
ก็จะไปตกปลานินงมหอยขายด้วยเหรอครับ
ใครส่วนใหญ่ไปงมหอยกันบ้างพี่ปุ้ยพ่อปุ้ยครับ
ปุ้ยไปงมเป็นส่วนใหญ่เป็นหอยอะไร หอยขมครับ
ขายโลเท่าไหร่พ่อ ถอยเป็นนี่โลละสี่สิบห้าสิบบาท
แล้วหอยแกะล่ะครับ ขีดละสิบห้าบาทโลร้อยห้าสิบครับ
แต่นี่เวลาขั้นตอนกรรมวิธีเนี่ยเวลาแกะหอยแกะอะไรอย่างนี้
ใครทำบ้างเอ่ย แจกกันเป็นหมด ทุกคนเลยนะ ทำกันหมดนะครับ ครับผม ครับ
เป็นอีกหนึ่งรายได้ของครอบครัวแม่เล็กนะครับและเกมสำหรับครอบครัวในวันนี้จะเกี่ยวกับ
หอยขม สำหรับเกมเกมนี้ครอบครัวจะส่งใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ

และนี่คืออุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ หอยขมนะ ไม่ค่ะ
เดี๋ยวมีไม้จิ้มฟันมาให้มีถ้วยมาสำหรับแกะเลย ครับ
แต่ว่าแกะคนเดียวเดี๋ยวจะเหงาเนอะต้องการผู้ช่วยไหม ต้องการครับ
ใครดีอะ น้องแป้งแม่และ แฟนผมครับ โหไม่น่าเกรงใจเลยนะ
เหลือไว้ทำไมหนึ่งหน่อก็ไม่รู้เนอะ กองเชียร์ไปกองเชียร์ครับ
งั้นปอเชียร์นะลูกนะเชิญทุกคนมาเป็นผู้ช่วยเลยครับ

สำหรับข้อนี้นะครับก็คือแกะหอยขมจำนวนหนึ่งกิโลกรัม
ภายในเวลาสามนาที ตีซะอย่างนี้รวมกันแล้วเนี่ยคือหนึ่งกิโลกรัม
เดี๋ยวช่วยกันทีมละสองคนเลยดีกว่าถาดละครึ่งกิโล
พอใส่ถ้วยเสร็จแล้วอะเอาไปวางปั๊บแล้วตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะครับ
พร้อมไหมครับ หยิบไม้จิ้มฟันเลยครับถ้าพร้อมแล้วพร้อมครับ

วิธีการแกะหอยเนี่ยนะคุณผู้ชมนะถ้าแกะไม่เป็นนะมันขาดครึ่งตัวนะ

เวลาสามนาทีเท่านั้นนะฮะ ดูแล้วฝ่ายนี้จะไปเร็วนะ
ฝ่ายผู้หญิงนะ ไม่ ไม่ ไม้มันหักระวังหน่อยครับ
ระวังมือด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้าทางฝ่ายนี้เสร็จนะฮะ ระวังตัว
ไปช่วยฝ่ายนู้นด้วยนะครับ แม่ ไปฝั่งนู้นคนดีกว่า
ฝั่งนี้จะหมดแล้วไปเออทิ้งไว้ทิ้งไว้ให้แม่ใหญ่
ดีมาก แม่จ๋าของแม่เหลืออีกในถาดนะ

อุ้ยหมดยัง อุ้ยแม่เล็กแกะเร็วมากอะ ถูกไหม
พ่อปุ้ยเหลืออีกห้าตัว
เอาปุ้ยไป หมดไป ปุ้ยมา
แป้งแกะยากไหมลูก การแกะหอยนะคุณผู้ชมครับ ยากค่ะ
ถ้าแกะไม่ดีจริงเนี่ยนะฮะคือมันจะขาดครึ่งเลยทันที
แต่ตอนนี้โจทย์ของเรานะครับ
ก็คือแกะหอยขมจำนวนหนึ่งกิโลกรัมภายในสามนาทีนะครับ
ถ้วยละครึ่งกิโลได้เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
แต่เวลาสามนาทีเนี่ยสิคุณต้องมาเอาใจช่วยกันแล้วครับว่า
พ่อปุ้ยทำได้หรือไม่ได้ครับ ทำได้ทำได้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

เท่านั้นยังไม่พอนะฮะยังมีเงินทุนให้สะสมเพิ่มนะครับถึงเวลาแล้วที่เราต้องช่วยกันลุ้นครับว่าครอบครัวแม่เล็กจากจังหวัดสุโขทัยจะสามารถพิชิตเงินทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่กับกล่องโบนัสลุ้นล้าน กติกากล่องโบนัสลุ้นล้านทางรายการมีกล่องโบนัสลุ้นล้านทั้งหมดสี่กล่องแต่ละด้านมีเงินรางวัล

ขึ้นหากกล่องโบนัสลุ้นล้านหมุนไปเจอเลขรับวันเหมือนกันทั้งสี่กล่องรับโบนัสหนึ่งแสนบาทและที่สำคัญหากหมุนได้เกมต่อชีวิตทั้งสี่กล่องรับโบนัสไปเลยหนึ่งล้านบาท
ทุกคนรอช่วงนี้กันอยู่นะแม่นะตอนนี้มีแต่เงินแสนและเงินล้านอยู่ที่ในกล่องโบนัสนะฮะถ้าเกมต่อชีวิตสี่กล่องแบบนี้หนึ่งล้านบาทได้กลับบ้านนะครับตอนนี้ ครอบครัวจะส่งใครมาเป็นตัวแทนเพื่อหมุนกล่องโบนัสครับ แม่เล็กเชิญครับ
แม่ ขอให้โชคดีสุดๆเลยนะ ครับ อุ้ยมีพ่อแก่ด้วยเอาแล้วสาธุพ่อช่วยด้วยนะ จ๋า สาธุสาธุพ่อแก่ช่วยด้วย
ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้โชคดีนะครับมาลุ้นกันว่าครอบครัวแม่เล็กจะคว้าเงินล้านกลับบ้านได้หรือไม่
ถ้าพร้อมแล้วหมุนครับ
เชียร์ดังๆลูกส่งพลังส่งเสียงไปด้วย หนึ่งล้านหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งล้าน แล้วแม่ แม่ หนึ่งล้านหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้าน หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้าน หนึ่งล้าน

และกล่องที่สองเกมต่อชีวิตก็ตามมาติดๆครับ
ถ้าอีกสองกล่องออกมาเป็นแบบนี้ล่ะก็
ล้านแตกครับ

กล่องโบนัสหมายเลขสอง สามพันบาทกล่องโบนัสหมายเลขสามเกมต่อชีวิตมี
มูลค่า ห้าพัน บาทกล่องโบนัสหมายเลขสี่นะฮะเกมต่อชีวิตมีมูลค่า ห้าพัน
บาทนะครับครอบครัวแม่เล็กจากจังหวัดสุโขทัยนะครับ
ได้รับโบนัสนะครับหนึ่งหมื่นสามพันบาทและเงินทุนต่อชีวิตสะสมอยู่ที่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทรวมทั้งสิ้นในวันนี้ได้เงินไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
สองหมื่นแปดพันบาท
วันนี้นะถือว่าได้ไปต่อชีวิตกันแน่หนี้ก็น่าจะเคลียร์ได้หมดแล้ว
จะได้ไม่ต้องมานอนกอดหนี้อยู่นะคะตัดใจแล้วผมเชื่อเลยว่าแม่ทำได้
ได้ได้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเอาไปลงทุนให้กับปุ้ย
คิดว่าทำได้ไหมแม่ วันนี้นะคุณผู้ชมครับ ได้ได้ได้
ต้องขอบคุณครอบครัวของแม่เล็กมากเลยนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิต
กับรายการของเราตราบใดที่หัวใจยังสู้ผมเชื่อครับว่าสักวันหนึ่งครอบครัวแม่เล็กก็ต้องดีขึ้น
ผมขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามาให้สุขภาพแข็งแรงให้คุณพระคุ้มครองนะครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณ
ได้และกล่องโบนัสลุ้นล้านได้ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นนะครับวันนี้เกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว
ผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
แม่ก็ขี่รถออกไปขายของ ขับไปเหล็กที่เชื่อมกับรถมอเตอร์ไซค์มันหัก
แล้วน้ำร้อนก็ลวกขา ตรงนี้ค่ะ ลาดตรงไหนแม่ โอ้โห
ตอนที่เดินไม่ได้แล้วนอนรักษาตัวอยู่รู้สึกยังไงบ้าง เครียดมาก
บางครั้งอยากจะกินยาตายเลยนะ